เป็นการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียนะครับซึ่งแน่นอนนะครับ
ถึงแม้ว่าจะพลาดในการเล่นในรอบแปดทีมแต่ว่าเรายังมีลุ้นนะครับ
อันดับให้ดีที่สุดนะครับแข่งขันที่เมียนมาก็เตรียมความพร้อมในการแข่งขันรอบสองนะครับ
เจอกับซาวดีอาราเบียทางโค้ชเอครับ
เรืออากาศตรีสมบูรณนาคผึ่งหัวหน้าผู้ฝึกศรกำชับลูกทีมว่า
ให้ลืมความผิดหวังจากรอบแรกหลังจากชนะสองนัดนะครับ
นิวซีแลนด์แล้วก็อินเดียแต่ว่าแพ้หนึ่งเกมให้กับจีน
สุดท้ายเนี่ยไม่ผ่านเข้าสู่รอบสองเนื่องจากว่าค่าเฉลี่ยเซตได้เสียน้อยกว่าอินเดียและจีนครับ
ทำให้จบที่สามของกลุ่มดีหล่นไปเล่นในรอบจัดอันดับเก้าถึงสิบหก
ซึ่งวันนี้เป็นเกมแรกนะครับจะเจอกับซาวดีอาราเบียก็หวังจะเอาชนะ
เพื่อคว้าอันดับเก้าให้ได้ครับ
ในเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีและชมบันทึกการแข่งขันได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีในเวลาตีสองสิบห้านาทีครับ